เมื่อกลางดึกที่ผ่านมามีเหตุสลดฮะนักมวยสังกัดกองทัพบก
นักมวยของทบ ขี่จอยอคือขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะกลับบ้าน ค่ะ
ปรากฏว่าไม่รู้อะไรนะยังไม่มีกล้องวงจรปิด
แต่เกิดอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์พลิกคว่ำฮะกระโหลกเปิดเสียชีวิตหน้าไทยรัฐทีวีฮะ
เมื่อคืนนี้เองเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสักสี่ทุ่มปลาย
หรือห้าทุ่มต้นๆนี่แหละยี่สิบสามนาฬิกาถนนวิภาวดีวิภาวดีรังสิตฝั่งขาออก
คือใต้ทางด่วนรู้จักใต้ทางด่วนไหมใต้ทางด่วนมันจะเป็นเลนที่รถวิ่งค่อนข้างเร็วนะฮะ
เหตุการณ์นี้ผู้เคาะร้ายคือสิบเอกชายารามธรรมอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นนักมวยสังกัดกองทัพบกฮะ
สภาพเนี่ยก็คือสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำนุ่งกางเกงขาสั้นเหมือนเพิ่งออกกำลังกายมาแล้วเป็นแบบนั้นจริงๆ
แต่สภาพศพสลดใจมากกระโหลกแตกเอ้าไม่ได้สวมหมวกเหรอเข้าใจไม่ได้สวมนะ
เพราะว่าเป็นช่วงกลางคืนอะเหมือนจะไม่ได้สวมหมวกกันน็อกครับเพราะว่าสภาพเนี่ยกะโหลกแตกค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยทีเดียว
ส่วนหมวกกันน็อกกระเด็นไปไกลเนี่ยห้าสิบเมตรฮะสิบเอกชายาขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกูปปี้ไอมาจากสโมสรกองทัพบกคือไปซ้อมมวยมา
เหตุนี้คาดว่า หนึ่ง อาจจะอ่อนล้าหรืออ่อนแรง สอง อาจจะสะดุดวัตถุบางอย่างบนท้องถนนจนเกิดเหตุรถล้มและเสียหลักจนกระทั่งเสียชีวิตแบบนี้ฮะ
สิบเอกชัยยารามธรรมเนี่ยเป็นนักชกทีมชาติไทยเยาวชนนะเคยเป็นนักชกทีมชาติไทยเยาวชนฉายาซ้ายอำมหิตและเป็นนักมวยในสังกัดทีมของกองทัพบกรับราชการก็เป็นทหารไงสิบเอกอยู่กองทัพกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่หกครับ

แต่มาเกิดเหตุเคาะร้ายเหตุการณ์นี้เสียก่อนนะครับ
ซึ่งกำลังขยายผลจากภาพกล้องวงจรปิด
ตกลงแล้วเสียชีวิตจากสาเหตุอะไรกันแน่